คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟน
วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้มาถามว่า
เฮ้ย กินอะไรวะแบบไม่สุภาพอะ
นี่แหละครับมาถามแบบนี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้โพสต์ภาพนี้ฮะ
โอ้โหเป็นภาพหลังการทะเลาะวิวาทที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ร้านพังเละเทะเลย นะฮะ
ส่วนตัวเจ้าของโพสต์นะครับโอ้โหเลือดเต็มเลยอะ
โอ้โหค่ะ อืม เลือดเต็มตัวเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปคุยกับแม่ของเจ้าของโพสต์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
ลูกชายกับแฟนของเขาเนี่ยทำงานอยู่นครสวรรค์สี่ทุ่มได้มั้ง
โทรมาเล่าให้ฟังบอกว่าแม่ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กับแฟน
มีผู้ชายสองคนเหมือนคนเมาเลยนะ
เดินมาหาเรื่องรอบนึงแล้วแล้วก็ยังวนรถกลับมา
แล้วเดินมากระซิบด้วยนะคุณผู้ชมนะ
กระซิบข้างหูด้วยว่าอืม
กินเตี๋ยวอร่อยไหมแต่ว่า
ไม่ใช่กินน่ะคุณผู้ชมเออนะฮะ
กวนซะละเกินจากนั้นก็เกิดการทะเลาะวิวาดกัน

เนื่องจากคู่กรณีมาประชิดตัวกลัวจะได้รับอันตรายใช่ไหม
หนึ่งในสองคนที่เข้ามาท้าทายเนี่ยล้มไปกระแทกกับตู้ก๋วยเตี๋ยว

ส่วนลูกชายก็ได้รับบาดเจ็บต้องเย็บที่แขนแล้วก็ที่นิ้ว

ขณะเดียวกันฝั่งคู่กรณีไปแจ้งความนะ
แจ้งความลูกชายแม่ในฐานพยายามฆ่า
มองว่าที่ลูกชายทำไปเนี่ยป้องกันตัวหรือเปล่า
แบบนี้น่าจะป้องกันตัวไหม หนู บอกผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มันขี่รถมอไซค์ผ่าน
คือเหมือนมาท้าทายลูก อ่า เขาบอกข้างมาที่โต๊ะเลย เสร็จปุ๊บ เขาก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าเขาจะต้องโดนเขาก็เลย จัดการซะก่อน คนที่มาหาเรื่องเนี่ยคือแจ้งก่อน ครับ
แจ้งว่าถูกมันทำร้าย
คือมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วป่ะ

คนกับสองคนซึ่งอีกคนนั่งที่อยู่ที่โต๊ะ